ที่เป็นคลิปชาวต่างชาติอัดเอาไว้นะคะ
แท็กซี่พูดจาไม่สุภาพใส่
มีคนอาการคล้ายกับการเมาสุรานะคะ
แล้วก็ที่สำคัญป้ายที่มารับผู้โดยสาร

เรื่องนี้ความคืบหน้าเรียกมาแล้วนะคะ

นายโกศิลป์ชาติพหลอายุ ห้าสิบเอ็ด ปี

พูดจาไม่สุภาพใส่ผู้โดยสารชาวต่างชาติ
คลิปเนี่ยเป็นที่ฮือฮาในโลกโซเชียลนะคะ
ล่าสุดก็ได้เดินทางเข้าพบเจ้าหน้าที่

เพื่อให้ปากคำในกรณีที่เกิดขึ้นแล้ว
โดยนายโกศิลป์ก็ยืนยันค่ะว่าวันนั้นเนี่ย

แล้วก็ไม่ได้แสดงกิริยาวาจาไม่สุภาพต่อผู้โดยสาร

มีการแสดงอารมณ์ที่ไม่เหมาะสมจริง

นอกจากประเด็นนี้ชาวเน็ตก็เป็นคนเห็นนี่แหละ

ก็เลยเปรียบเทียบปรับข้อหาใช้รถไม่ได้จดทะเบียน

แล้วก็ส่งเข้ารับการอบรมเรื่องมารยาท
ในการให้บริการเป็นเวลา สาม ชั่วโมงนะคะ

เพื่อเฝ้าดูพฤติกรรมต่อไปด้วย

คุณผู้ชมไม่ได้ติดตามข่าวในวันนั้นนะคะ

ของนายโกศิลป์กลางดึกวันเสาร์ที่ผ่านมา

ก็เลยขอลงโดยไม่ยอมจ่ายค่ารถ

ชาวต่างชาติคนนี้ก็เลยได้ถ่ายคลิปเอาไว้

กระทั่งล่าสุดมีการเรียกนายโกศิล

เพราะว่ากล้องอุปกรณ์อยู่ ทุกที่ ทุกคนเป็นสายข่าว

ทุกคนเป็นผู้สื่อข่าวได้ทั้งหมดเลย อืมนะคะอืม